มีเหตุการณ์คนขับเรือหางยาวขับไปชนต่อหม้อสะพาน
แล้วก็กระเด็นตกน้ำเสียชีวิตนะครับ
ที่สะพานข้ามคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตถนนมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าชลบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ

นะครับก็เลยต้องงมหากันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเจอศพจริงนะครับ
ชนอยู่ตรงนี้นะฮะเสาต่อหม้อเนี่ยมีรอยชนแล้วก็มีเรืออยู่
นี่ชุดประดาน้ำเนี่ยมาช่วยงมหากันนะครับจากป่อเต็กตึง
คนขับเรือชื่อในเอียงจันแดงอายุห้าสิบสี่ปี
น้องสาวบอกว่าความจริงเนี่ยบ้านเนี่ยอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการ
ห่างจากจุดที่เจอเรือเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
แต่พี่ชายหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นบอกจะไปบ้านเพื่อน
จนเช้ายังไม่กลับเมื่อเช้ามีคนขับคนหาปลาขับเรือผ่านมา
เห็นเรือพี่ชายจอดชนต่อหม้ออยู่แต่ไม่เจอพี่ชาย
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูแล้วก็ช่วยงมหาหน่อย
บอกว่าถ้าเจอเนี่ยนะผู้สูญหายเนี่ยจะมาแก้บนให้ช่วงบ่ายลงกันอีกครั้งหนึ่ง
เจอฮะ ไปเจอร่างของในเอียงเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำห่างจากจุดที่พบเรือประมาณสี่เมตรนะครับ
น้ำลึกประมาณสองเมตร
เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเสียหลักกระเด็นตกไปช่วงที่ขับเรือมาชนนะครับ
ผู้เสียชีวิตมีอาชีพรับจ้างทั่วไปไม่มีครอบครัวนะฮะอยู่กับแม่อายุเก้าสิบ
แม่เพิ่งเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเมื่อพฤศจิกายนปีหกสี่ นะฮะ
แล้วก็เมื่อคืนก็บอกจะไปหาเพื่อนคาดว่าอาจจะดื่มเหล้าอะไรด้วยหรือเปล่า
เสียหลักชนต่อหม้อก็เลยเสียชีวิตกระเด็นตกน้ำไปนะครับ